คุณผู้ชมคะเรายังคงตามเรื่องคุณลุงกษร
พิมพ์แก้วอายุห้าสิบหกปีพ่อค้าขายไก่ย่าง
ค่ะที่ยืนขายไก่ย่างอยู่ริมทางหน้าโรงเรียนสตรีวิทยาสอง
คันนี้พุ่งไปชนนะคะ ทั้งคุณลุงที่เป็นคนขาย ครับ
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยโอ้โหถูกชนแล้วก็อาการหนักทั้งคู่เลยนะ
อาการหนักนะคะ คนขับเนี่ยเป็นสาวหล่อเป็นธอมมากับแฟนสาว
นี่ค่ะแล้วดูอาการของคุณลุงณเวลานี้คุณลุงกษรบอกว่า
แขนหักขาหักสองข้างตอนนี้เหมือนผู้ป่วยติดเตียงเลย
ลุกไม่ได้นะคะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะคะ
คุณลุงกษรบอกว่าคู่กรณีนะมาเยี่ยมครั้งเดียวให้นมสี่กล่อง
แล้วก็ไม่มาช่วยเหลืออะไรอีกเลยบอกแค่ว่าให้บริษัทประกันจัดการ
นับจากวันเกิดเหตุมาค่ะคือยี่สิบห้ากุมภาพันธ์จนถึงวันนี้
ยังนอนอย่างทรมานค่ะเพราะว่าขาดรายได้ด้วยนะคะ
ยังไม่หายดีเลยนะคะจริงจริงแล้วเนี่ยเคยขายไก่ย่างเนี่ยนะ
วันหนึ่งเคยขายได้เกือบห้าพันบาท แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการรักษา
ที่โรงพยาบาลตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง เก้า มีนาคม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ก็มีพรบกับบริษัทประกันออกให้แต่มันมีส่วนต่าง
ที่คุณลุงต้องจ่ายเองก็คือห้ามีนาคมต้องจ่ายค่ายา
ค่าตรวจภายใน สามพัน บาท หมอนัดอีกสองวันคือ สิบเอ็ด มีนาคม
ค่ายาค่ารักษาอีก สามพัน บาท สิบสอง มีนาคมตรวจกระดูกอีก สองพัน บาท
ไหนจะค่าเดินทางค่าใช้จ่ายรวมแล้วสี่หมื่นกว่าบาท
ก็เลยอยากจะให้คู่กรณีมาดูแลมาเยี่ยมเยียนกันบ้างก็ยังดีค่ะ มาเขาคุยกับแม่บ้านยังไงไม่รู้นะเขาโทรมาอยู่ โทรมาอยู่ก็คุยกับแม่บ้าน ได้ยินแต่แม่บ้านว่าลุงสบายดีไหม ลุงจะไปสบายดีไงเนาะเดินไม่ได้ก็แค่นั้นแล้วก็วางสาย
ไปเจ็บไหมมันก็ไม่เจ็บมากหรอกแต่ว่ามันเดินเวลาเดินมันจะเดินไม่ได้หรอกมันมันมันคือมันยังมันยังหายไม่หายเต็มที่อยู่ วันนี้เราขาดรายได้ไปเท่าไหร่ครับ มันก็ได้มันก็มากอยู่นะถ้าพูดตรงๆนะคุยกันได้ครับคนเราเนาะไม่ใช่ว่าจะเป็นเออ อะไรมากมาย
ขอให้หน้าเห็นตาได้คุยกัน เออใครก็ไม่อยากให้มันเกิดเนาะเรื่องนี้
ก็อยากให้เขาเข้ามาดูหน่อยว่าเออเป็นสภาพนี้นะ ลุงเขานอนอย่างเงี้ย
ป้าก็ไม่ได้รายได้ใช่ไหมล่ะไม่ได้ขายของป้าไม่มีตังค์
เวลาไปหาหมอมันก็ต้องใช้ตังค์ตลอดไงสำรองใจทุกครั้งที่ไป
ครั้งหนึ่งก็สองพันหรือสามพันเนี่ยค่ะแล้วค่ารถอีก
แต่ไม่ได้คุยกับเขาค่ะเขาไม่คุยอะไรเลย
เขามาเขาแค่ว่าสวัสดีครับป้าเขาก็นั่งของเขาเฉย
แต่ป้าคุยกับประกัน ใช่ค่ะใช่
ทำไมไม่มีอะไรมาเยียวยาก่อนสักนิดก็ยังดี
ช่วงนี้ไม่มีตังค์เวลาไปไหนก็ต้องใส่ตังค์ค่ะ
ความจริงมีคนเจ็บอีกสองคนนะฮะที่เป็นลูกค้านะครับเราก็ตามเจอนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยววันหลังให้ฟังกันกันแล้วกันนะครับ
แต่ว่าดูทางคู่กรณีคนที่ขับรถชนเขาก่อนนะครับ
เป็นสาวธอมนะฮะวันนี้เราเจอนะครับ
เขาขอเปิดใจผ่านไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์หน่อยนะครับ
บอกว่าส่วนตัวไม่ได้คิดจะหนีหรือว่าปัดความรับผิดชอบนะฮะ
แต่ตัวเธอก็ไม่มีเงินจะไปเยียวยาคนเจ็บเหมือนกัน
คนเจ็บมีอยู่ทั้งหมดสามคนหนึ่งคือพ่อค้าไก่ย่างอีกสองคนเป็นลูกค้า
ที่ผ่านมาเธอบอกว่าเธอเดินทางไปเยี่ยมคนเจ็บอยู่หลายครั้งนะฮะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมฝั่งคนเจ็บเนี่ย
ถึงไปให้สัมภาษณ์ว่าเธอไปเยี่ยมแค่ครั้งเดียว
ยืนยันว่าไม่ได้นิ่งเฉยแล้วก็พยายามติดต่อกับทางบริษัทประกันของรถอยู่ตลอด
แต่ขั้นตอนของบริษัทประกันค่อนข้างช้า
เนื่องจากเคสนี้มีคนเจ็บหลายคน
โดยเธอบอกว่าสาเหตุของการขับรถชน
ไม่ได้มาจากการที่เธอทะเลาะกับแฟนสาว
แล้วก็เสียหลักพุ่งชนร้านไก่ย่างนะฮะ
แต่เป็นเพราะความประมาทที่ตอนนั้นเธอก้มลงไปหยิบขวดน้ำหอมที่มันหล่นในรถ
รถก็เลยเสียหลักแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ก็ขอฝากความเสียใจแสดงความเสียใจและขอโทษไปยังคนเจ็บทุกคนด้วย
ไม่ได้ตั้งใจไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ มันเป็นความประมาทของเรา ใช่ใช่ก็ไม่ได้หนีไม่อะไรพี่ก็รู้ว่าผิด อุบัติเหตุ มันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดอะหนูเองก็ไม่อยากให้เกิด ก็เสียใจนะเสียใจที่
ทำเขาเป็นแบบนี้ทั้งสามคน เสียใจจริง โหแล้วยิ่งเห็นลุงเป็นอย่างนั้นด้วยอะแล้วเขาอยู่กับป้าสองคนไง

หนูก็ไม่รู้จะยังไง
ก็ให้เขาช่วยหาเงินนั่นแหละโหพี่แบบนี้ใครจะนิ่งไหวอะ
แล้วคือตั้งสามคนดูในข่าวเขาบอกว่าหนูไม่ได้ไปเยี่ยมเลยไปเยี่ยมแค่ครั้งเดียว

ค่ะ ดูกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลก็ได้พี่